เคลื่อนไหวของกลุ่มทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพ
ก็มีการแสดงพลังจนท่านนายกนั้นก็ต้องนำเรื่องนี้ไปแก้ปัญหาให้แล้วเสร็จ

วันนี้ท่านไปพูดเลยครับไปพูดในการประชุมปฏิรูปไทยแลนด์ สี่
บอกว่ามันเป็นกรณีศึกษาที่ไม่สามารถคำนึงถึงข้อกฎหมายได้เพียงอย่างเดียวครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ประชาชนเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อยุติในการแก้ปัญหา
ซึ่งท่านนายกเองก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตัวอย่างเลยครับเป็นเคสตัวอย่าง
แม้ว่าภาครัฐจะปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็ตาม
แต่ประชาชนไม่ยอมรับสุดท้ายจะต้องพิจารณาหลายต่อหลายอย่างประกอบกัน
และท่านนายกเองก็ฝากให้ทุกคนนั้นช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาว่าจะทำอย่างไร
ขณะเดียวกันก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ปัญหาตามที่มีการเรียกร้อง

มันไม่ถูกต้องกับความรู้สึก
ก็ อะไรธรรมาภิบาลอย่างที่ผมพูดนะ ก็ก็ยังตอบไม่ถูก แล้วทางออกมันจะไปทางไหนอาจารย์ มีคุณมาเรียกร้องให้ ไอ้ทุบบ้านนั้นทิ้งนะฮะแล้วจะมี เสียงจะมีจะมี ก็อันนี้แหละเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคิดกันหลายตลบ
เพราะการทุบบ้านทิ้งนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย เพราะ ทำลาย ทรัพย์สินราชการนะครับ อะ ก็ใช่ทรัพย์สินของงานใช้งบประมาณนั่นเกือบพันล้านบาทก็ไปสร้างทุบแล้วก็รื้อแล้วก็ทิ้งออกไปนั่นน่ะ อำนาจนั้นมาจากไหน พวกที่ชุมนุมท่านก็ทราบในเรื่องนี้
ทีนี้มาดูท่าทีแล้วก็ปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
พลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคศ.
ชบอกว่านายกได้สั่งการให้มีคณะทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว
เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่าย
โดยต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา
และผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักสำคัญ
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าไม่ทราบรายละเอียดที่แม่ทัพภาคสาม
ระบุว่าการเจรจาระหว่างฝ่ายต่างที่จะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นหลังจากการก่อสร้างบ้านพักแล้วเสร็จ
คือในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
แต่ในที่ประชุมสำนักงานเลขาธิการคอสชในวันนี้
เลขาธิการกศธชก็ได้กำชับแม่ทัพภาคที่สาม
ให้ดูแลแล้วก็ประสานงานกับทุกฝ่ายว่า
ในช่วงระยะเวลาที่กำลังดำเนินการอยู่
ขอให้ดูแลประชาชนและมวลชน

เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในภาพรวม
ของคณะทำงานที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมา
ส่วนเมื่อวานนี้เขียวทั้งเชียงใหม่
มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
มีการผูกลิฟตบิ้นสีเขียวที่ข้อมือ
ของกลุ่มทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีความเคลื่อนไหว
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการรวมตัว
แสดงพลังแล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ดำเนินการแก้ปัญหาบอกว่า

เช่นเดียวกับฝั่งสำนักงานสารยุติธรรม
ที่ย้ำว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตาม
การตัดสินใจของนายยกรัฐมนตรี

ก็หวังว่าท่านนายกนั้นจะเลือกแก้ปัญหากับแนวทาง
ที่ประชาชนต้องการแล้วก็เห็นด้วยมากที่สุด

แล้วก็เป็นเคสตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ